มาดูต่อที่ชนบุรีนี่ไม่รู้คนคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมหัวร้อนคนหัวร้อนนี่เต็มถนนไปหมดเลย
คราวนี้รถจอดอยู่กลางสี่แยกคุณผู้ชมกำลังติดไฟแดงอยู่
มีคนเลือดร้อนหยิบไม้เบสบอลมาแล้วก็มาตีที่ข้างประตูรถ
ครับ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงต้องทำแบบนี้อันนี้จอดติดไฟแดงอยู่นะคุณผู้ชม
นี่ค่ะเป็นแยกไฟแดงหนองยายบุที่ตำบลหนองขาม
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีดูสิเสียงตีดังเลยอะ
แล้วเขาพยายามที่จะเปิดประตูรถกระบะสีขาวคันนี้ ครับ
คนที่อยู่ในรถเขาก็งงสิคะเพราะว่าผู้ชายคนที่เขาถือไม้เบสบอลมาตีเนี่ย
เขาตะโกนด้วยนะให้คนที่อยู่ในรถเนี่ย ลงมาลงมา
คนที่อยู่ข้างในก็งงเลยว่ามันเกิดคนมันเกิดอะไรขึ้น อ่าฮะ
ทีนี้ข้างข้างกันมีอู่ซ่อมรถอยู่ พนักงานอู่ซ่อมรถเนี่ย
นายวชิรานนท์เปรมใจเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ได้ยินเหมือนกันนะ
ตอนนั้นทำงานอยู่ได้ยินเสียงตะโกนด่ากัน
แต่ก็ไม่ได้เห็นการทำร้ายร่างกายกันนะเดี๋ยวไปฟังเสียงพนักงานอู่ซ่อมรถหน่อยค่ะ
เขาเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง ครับ เห็นแต่เขา มาจอดรถแล้วก็ เขาคุยกันอยู่ตรง ตรงนั้นแหละครับที่เขาจอดรถนั่นแหละแล้วนี้เขาก็ถือไม้เบสบอลแล้วเขาก็ด่า ด่าคนขับรถคันนั้น
คุณผู้ชมคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าไม่ได้มีการทำร้ายรถนะ
คือถือไม้เบสบอลมาเป็นอาวุธเฉยแล้วตะโกนด่ากัน
เรื่องนี้เราก็เลยต้องไปถามทางตำรวจเหมือนกัน
ไปถามพันธุ์ตำรวจเอกจิรวัตรศักดิ์ศรีวัฒนา

ก็บอกว่าจากเหตุการณ์นี้นะยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเลย
แต่ก็ฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนทุกคนเลยอยากให้ใจเย็น

กระทบกระทั่งกันเล็กน้อยก็อยากให้คุยกันดี
ให้อภัยกันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบในคลิป
ก็ถือว่าคนในคลิปไม่ได้ก่อเหตุ
ทำร้ายอะไรกันจนได้รับบาดเจ็บหรือว่าทรัพย์สินเสียหาย
เดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อค่ะว่าจะมีผู้เสียหายมาแจ้งความหรือเปล่า
แต่แค่ถือไม้เบสบอลมาก็น่ากลัวแล้วนะคะ